เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้พาไปตะลุยย่านสีลม
พบกับบะหมี่หมูหวานต้มยำไข่ออนเซน
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นนุ่มราดหมูหวานสูตรปักใต้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมู
ต่อด้วยหลากหลายเมนูเฝอจากสุดยอดเชฟแห่งห้องอาหารเทียนดอง
และบะหมี่จอมพลที่เสิร์ฟด้วยบะหมี่เส้นสดแบบจีนโบราณ
และห้าวัตถุดิบระดับขุนพล
พบกันวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า